ไปดูเรื่องราวของการทานอาหารที่แสนอร่อยกันบ้าง

ตลอดกินตลอดกินได้เวลาแล้ว
ว่ากันว่าร้านนี้อร่อยที่สุดในสามโลกเลยนะ

ตลอดกิน
ก่อนถีบซาเล้งแถวหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เป็นถั่วอะไรพวกนี้ทำเองครับ
ตีนไก่แล้วดูดเปื่อยติดปากครับ

มันจะแข็งกระด้างนะครับถ้าถ่านกับแก๊สไม่เหมือนกันนะครับ

รสชาติเข้มข้นดีอะค่ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรมากอะค่ะ

ละลายในปากเลย ใช่ต้องมาลอง คือดูดปุ๊บหลุดปั๊บ

ก็ดีใจที่ทำให้ให้ให้คนทานทุกวัน
ได้ทำให้คนทานทุกคนอร่อยทุกคน
ถ้าใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มาเชิญเลยนะครับ

โทรมาหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หก เก้า นะครับ

ระวังให้ดีนะเวลาใส่พริกผมดูแล้วพริกแบบนี้

อย่าไปวู้วามนะผมเคยแล้ว

แต่ว่าบอกเลยว่าเขาเด็ดจริงอร่อยจริง